เหตุการณ์นี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
โอ้โหคิดไม่ผิดจริงๆที่ซื้อทีวีเครื่องนี้มา

เสียงดังเซอร์ราวจริงเลยนะครับเนี่ย

แต่ว่ามันจะสมจริงเกินไปหรือเปล่าอะพ่อ
นั่นน่ะสิครับมันจะสมจริงเกินไปไหมล่ะเนี่ย
โอ้ยเทคโนโลยีสมัยนี้ก็ ทันสมัยแบบนี้แล้วแม่
แม่ว่าไม่ใช่ละมันแปลกๆนะ
นี่มันในหนังมันไม่มีรถตำรวจแล้วเสียงหวอมันมาจากไหนอะ

นั่นไง เสียงมาจากบ้านฝั่งโน้น
เสียงหวอมาชัดขนาดนี้ต้องรีบไปดูแล้วล่ะครับ
จริงด้วยตำรวจมาเพียบเลยเขามาทำอะไรกันนะแม่
หรือว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นล่ะครับเนี่ย
ก็อยู่ด้วยกันเนี่ยพ่อถามแม่แล้วแม่จะไปถามใครเล่า
นั่นนั่นนั่น จับเจ้าของบ้านออกมาแล้วด้วยแม่
อุ้ยอะไร ตำรวจพาขึ้นรถไปแล้วอะ

สงสัยเรื่องใหญ่ชัวร์แบบนี้

บ้านนั้นมีรั้วบ้านเป็นซี่ๆเหมือนบ้านเราเลย

รั้วบ้านเป็นซี่มันเกี่ยวอะไรด้วยล่ะครับ
ก็เขาบอกว่าบ้านไหนที่มีรั้วบ้านเป็นซี่

ตอนนั้นมีรั้วบิลลี่ซี่โดนจับไปแล้วหนึ่ง
แล้วบ้านเราก็มีรั้วบ้านเป็นซีซีเหมือนกัน
แสดงว่า
หรือว่ารายต่อไปจะเป็นสองคนนี้
รู้เดือดไหมแม่

เกิดเรื่องแบบนี้แล้วหัวจะปวด
ว่าแต่รัวบ้านที่เป็นซี่
จะทำให้คนในบ้านมีคดีความจริงหรือไม่ครับ

เรื่องประตูรั้วหรือรั้วบ้านที่เป็นซี่
ที่หลาย ๆ คนมีความกลัวว่า
จากที่เขาบอกว่าจะทำให้เกิดคดีความ

หรือว่าเงินทองรั่วไหลเก็บเงินไม่อยู่
เรื่องนี้ท่านให้นึกถึงความเป็นจริงเป็นอันดับแรกนะครับ
รั้วบ้านหรือประตูรั้วเนี่ยคือพื้นที่ส่วนตัว
ที่สร้างความปลอดภัยภายในบ้าน
ที่ไว้สร้างอาณาเขตของบ้านเรานะครับ
สมมติว่าบ้านของท่านอยู่ในโครงการหมู่บ้าน
ที่มีระบบรักษาความปลอดภัยดีอยู่แล้ว
รั้วบ้านของท่านจะเป็นซี่หรือเป็นตัวทึบ

ในศาสตร์ฮวงจุ้ยพลังงานหรือลมที่พัดเข้าสู่ตัวบ้านได้สะดวก

โดยท่านจะต้องแบ่งให้ออกว่าบ้านของท่านต้องการความเป็นส่วนตัว

หรือว่ารั้วของโครงการดีอยู่แล้ว
ถ้าอยู่แล้วมีความปลอดภัย

ลมพัดเข้าสู่ตัวบ้านได้สะดวกเท่าไหร่
พลังงานการงานการเงินโชคลาภต่าง
ก็ไหลเข้าสู่ตัวบ้านได้สะดวกเท่านั้นนะครับ
ดังนั้นท่านที่มีประตูรั้วบ้านที่เป็นซี่
ที่กลัวว่าจะเกิดคดีความหรือเก็บเงินไม่อยู่

ส่วนรั้วที่สำคัญที่สุดที่ท่านจะต้องมีก็คือ
รั้วป้องกันข้อมูลที่ทำให้ท่านทุกข์ใจและไม่สบายใจ
จนทำให้ท่านอยู่บ้านด้วยความทุกข์ใจ
บ้านที่เราสร้างคือบ้านในฝัน
อย่าให้บ้านของเรากลายเป็นฝันร้าย
จากข้อมูลที่ทำให้เราไม่สบายใจครับ